มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์คนร้ายสามคนบุกไปปล้นทอง
จากร้านทองที่พบพระจังหวัดตาก
นะฮะแล้วก็มีการยิงปืนใส่เข้าไปทำให้ลูกค้าเสียชีวิตหนึ่งราย

ล่าสุดตำรวจได้บ่อแสว่าน่าจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
คนร้ายขับกระบะมาใส่หมวกกระน็อกเต็มใบมากันสามคน
บุกทุบกระจกก่อนทุบกระจกก่อนแล้วเขามีปืนเป็นอาวุธด้วย
นะฮะก่อเหตุเพียงห้านาทีเท่านั้นแต่สิ่งที่เขาทำคือ
เขามีการยิงปืนใส่เข้าไปในร้านแล้วไปโดนลูกค้าเสียชีวิตหนึ่งรายครับ
ค่ะ กวาดทองรูปภัณฑ์ไปน้ำหนักเกือบสองร้อยบาททองคำ โอ้โห
ตำรวจไล่ล่าทันทีไปเจอรถกระบะคันนี้ อุกอาจมาก
เป็นโตโยต้ารุ่นเนี้ยค่ะนะฮะไปจอดอยู่นะฮะ
บนถนนสายบ้านผากระจ้อห่างจากร้านทองประมาณหกกิโลนะฮะ
ห่างจากชายแดนประมาณสักแปดกิโล แล้วมันมีสลากที่เป็นสลากของร้านทองที่เขาขโมยมาตกอยู่ที่รถด้วย
นะฮะก็ชัดเจนนะว่าเป็นรถที่ใช้ก่อเหตุในการปล้นนี่ไง
สลากที่เอาติดกับทองนะ นะฮะนอกจากคันนี้แล้วมีกระบะต้องสงสัยอีกหนึ่งคันไปจอดอยู่ริมแม่น้ำเมยแต่ไม่เจอเจ้าของรถหรือว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ อ๋อชัดเลยอะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็คือพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปเจอเสื้อแขนยาวสีแดงหนึ่งตัวกางเกงขายาวแถบขาวหนึ่งตัว
ซึ่งเป็นชุดที่คนร้ายใส่รองเท้าบูธอีกนะฮะถอดทิ้งไว้ที่ลำห้วย
คือลำห้วยนี้ความกว้างมันสิบเมตรมันกั้นชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา
ก็เลยคาดว่าคนร้ายก่อเหตุปุ๊บรถกระบะอีกคันนึงมารับ
แล้วทุกคนก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ข้ามลำห้วยข้ามไปฝั่งของเมียนมา
ตำรวจก็เลยส่งหลักฐานทั้งหมดไปตรวจพิสูจน์ที่สำนักพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตาก
แล้วก็ไปหาว่าคนร้ายไปซื้อเสื้อผ้าที่เนี่ยที่เขาใส่แล้วก็ถอดทิ้งไว้เนี่ยจากร้านไหน
จะได้ไปตรวจสอบกล้องจากร้านนั้นว่าคนที่ไปซื้อชุดเหล่านี้เป็นใคร
อุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุเขาไปซื้อจากร้านไหนร้านไหนจำหน่ายแล้วไปตรวจสอบร้านนั้น
ตำรวจคาดว่าแก๊งคนร้ายนี้วางแผนมาครับแล้วน่าจะมีผู้ร่วมขบวนกันมากกว่าสามคน
คนไปป้นสามก็จริงแต่ว่ามันมีคนที่มารับมาส่งอีกกลุ่มหนึ่ง
ว่าตอนนี้หลบหนีไปฝั่งเพื่อนบ้านแล้วหรืออาจจะซ่อนตัวตามแนวตะเข็บลำห้วยนี้
เข็บชายแดนตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าเพื่อที่จะปิดคดีนี้
แล้วก็นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดต่อไป
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ลูกค้าเสียชีวิตด้วยไง ใช่ฮะอุกอาจมากๆนะฮะ ครับ